ท่านผู้ชมครับเราลงพื้นที่ไปตามอีกเรื่องหนึ่ง
เห็นภาพแล้วก็ตกใจนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานที่สุโขทัยนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาป่วยนะฮะมีอาการทางจิตเวทนะครับ
ก็ไปตีศีรษะแม่ตีศีรษะแม่จนเลือดไหลอาบเลย
หลังจากนั้นเขาก็แก้ผ้าคือแก้ผ้าแบบล่อนจ้อนเลยนะ
แล้วก็ใช้มีดเนี่ยไล่แทงคนต่างนะครับตำรวจมาระงับ
เหตุยังถูกไล่แทงนะครับใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่สามชั่วโมงนะฮะ

นี่ฮะเอาแทบไม่อยู่นะฮะ โอ้โห
คือเขาแก้ผ้าหมดเลยด้วยตอนนี้ต้องใช้ไม้งามนะครับ
ในการเข้าไปพยายามจะควบคุมระงับเหตุนะครับ
สพศรีสัชนาลัยนะครับพยายามใช้เหล็กง่ามเนี่ย
ไปคุมตัวผู้ชายในคลิปนี้เขาอายุยี่สิบเก้าอ่า

ถือมีดเนี่ยวิ่งไล่ใส่อย่าเลยนี่ฮะโอ้โห
คือตัวเขาใหญ่ด้วยค่ะตัวใหญ่แบบรูปร่างใหญ่แบบกำยำอะ
แต่แก้ผ้าล่อนจ้อนถือมีดทำครัววิ่งไล่แทงนะฮะ
นี่ตำรวจแล้วก็กู้ภัยทั้งนั้นนะครับตอนพยายามเข้าไปควบคุมตัวเขาเนี่ย
ก็ต้องวิ่งหนีกันไปด้วยคนละทิศคนละทางนะฮะ
โบ้งชาวบ้านนี่โอ้โห ต้องแยกย้ายกันหมดนะครับ
สุดท้ายนะฮะตำรวจเนี่ย ก็สามารถที่จะควบคุมได้นะฮะ
คือชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาต้องมาช่วยอะ ค่ะ
ยิงปืนขึ้นฟ้าขู่ด้วย คือในเหินก็ไม่หยุดนะ อืม
ไม่กลัวแล้วนะตอนนั้นไม่กลัวแล้วนี่ฮะไปนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับ
นี่ฮะ บางทีก็ออกมาบางทีก็เข้าไปอยู่ข้างใน ค่ะ
แต่ถือมีดนะฮะเกิดขึ้นบ่ายสองเมื่อวานนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้ในพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านป่ายางตะบนหนองอ้อ
อำเภอศรีสัชนาลัยที่สุโขทัยนะครับ คือกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้หญิงเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บก่อนนะฮะทีแรกเป็นเหตุแจ้งว่าหกล้ม ค่ะ
ไปถึงเขาก็ไปช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะแต่ว่าไปถึงเนี่ยนะฮะ
ที่จะไปนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยเจอนางอนันต์อายุห้าสิบห้าปี
เจ้าของบ้านหลังเนี้ยนะฮะบาดเจ็บศีรษะ แล้วก็ดั้ง จมูกเลือดไหล เต็มไปหมดจากเหตุการณ์นี้คุณแม่อยากจะ ให้ทำยัง ไงต่อครับ
นี่ฮะทีแรกก็คิดว่าสงสัยคงหกล้มนะฮะ จังหวะที่กำลังผสมพยาบาลอยู่
ก่อนจะพาขึ้นรถพยาบาลไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยอยู่ในเหิน
ถือมีดวิ่งออกมาจากหลังบ้านพุ่งเข้าใส่จะทำร้ายกู้ภัย
วิ่งหนีตายกันออกมาคนละทิศคนละทางแล้วต้องแจ้งตำรวจให้มารองับเหตุครับ
หลังจากได้รับแจ้งผมก็เอารถออกมาประมาณบ่ายสองมารับ
มารับผู้ป่วยที่ว่าล้มในห้องน้ำ
เขาแจ้งว่าล้มในห้องน้ำ เขาแจ้งว่าล้มในห้องน้ำ
ทีนี้เอาขึ้นสีเรียบร้อยแล้ว กำลังจะยกขึ้น
มันมาที่หลังมันไล่แทงมันไล่แทง
ไม่ให้แม่ไม่ให้แม่มันไม่อยากให้แม่มันไปโรงพยาบาล ผมถามชาวบ้าน
พ่อบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายเนี่ยก็ปกติดีนะฮะ
เอาการเอางานนะครับ ทีเนี้ยไปหลงผิด เสพยาเสพติด
โอ้โหทีนี้เสียผู้เสียคนกลายเป็นคลุ้มคลั่งนะครับ
ป่วยจิตเวทนะครับต้องพาไปรักษาไปรักษาก็ทีแรกก็ดีขึ้น
แต่ระยะหลังก็เหมือนกับทุกเหตุการณ์เลยฮะ
คือเขาไม่ยอมกินยาแล้วไม่ได้ไปรักษาต่อเนื่องด้วย
กินยามั่งไม่กินยามั่งจนวันนี้เกิดอาการกำเริบเกิดขึ้น
เป็นหลายปีแล้วแต่มารักษาเที่ยวหนึ่งมันหาย
แล้วรับยาจากโรงพยาบาลมาเก็บด้วย
ก่อนหน้านี้ตอนหนุ่มไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
เพราะหนุ่มแกเอางานอาการดีไม่มีอะไร
พอมาอายุยี่สิบกว่าเริ่ม แล้วก็ยี่สิบกว่ามันเริ่ม กินยาด้วย

คุณผู้ชมคะวันนี้ทีมข่าวประจำจังหวัดสุโขทัย
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ ไปเจอกับนางอนันต์แม่ของในเหินค่ะ
โอ้โหตอนนี้กลับมารักษาตัวต่อที่บ้าน
แม่บอกว่ายังปวดหัวหนักมากเย็บไปห้าเข็มนะคะ
ดั้งจมูกเนี่ยค่ะโอ้โหโดนไปเต็มเต็มเพราะว่าเศษขวดแตก
แล้วก็บาดเจ็บเนี่ยนะคะขออนุญาตเบลอภาพคุณแม่เอาไว้
สาเหตุเนี่ยค่ะแม่บอกว่าเกิดจากที่ในเหินเนี่ยให้แม่ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้กิน
แม่ยังไม่ทันได้ต้ม ในเหินโมโหแม่
โมโหหงุดหงิดเอาขวดตีหัวแม่ค่ะ แต่บอกเจ้าหน้าที่กู้ภัยว่า
หกล้มในห้องน้ำเพราะไม่อยากให้ในเหินลูกชายถูกดำเนินคดี
แม่ก็แบบรักลูกไงคะแม่บอกกลัวลูกชายถูกดำเนินคดีเลยบอกไปว่าลื่นล้ม
คือก่อนหน้านี้เวลาที่ในเหินลูกแม่โมโหทีไร
ก็ไม่ได้ทำร้ายใครนะ จนวันเกิดเหตุแม่บอกว่าปัญหามันคือในเหินไปดื่มเหล้าด้วย
กลับมาก็เลยมาก่อเหตุนี้ค่ะ
เขาจะกินมาม่านั่นแหละ อืม แต่ไม่ได้ทำให้กิน อืม นั่นแหละไป อืม
ไม่ได้พูดอะไรนะทุกทีมันไม่เคยทำหรอกเนอะที่พูดเนี่ย
พอพูดก็จะไปทำให้กินแต่นี่ก็ยังไม่ได้ทำให้กินไง
กินเหล้าไปสองสามโบกโบก อืมแม่แม่เห็นเขากินเหรอ
ก็เขาบอกก็อยากให้ไปรักษาอยู่ให้อยู่นานให้หายก่อนอะไรอย่างนี้
มแล้วค่อยกลับมาเนอะ แต่ว่ากลับมาแล้วจะยังไงครับกลัวไหมครับ
ถ้ารักษาหายแล้วก็ไม่น่ากลัว แต่ที่ไม่รักษาถ้าปล่อยมานี่ที่น่ากลัว
นอกจากนี้นะคะนายพยุงศักดิ์สุวรรณโนในอำเภอศรีสัชนาลัย
และเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุโขทัย
เยี่ยมแม่ของในเหินนะคะมาสอบถามเรื่องของอาการบาดเจ็บ

ส่งตัวไปรักษาต่อที่สวนปรุงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
โอ้โหคือเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะฮะ
ผู้ที่มีอาการทางนี้เนี่ยต้องกินยาต่อเนื่องจริง
จริงแล้วบวกว่าถ้ายิ่งไปดื่มเหล้า
ถ้ายิ่งไปมีเรื่องยาเสพติดอะไรเนี่ยนะมันมาบวกกันหมดอาการจะยิ่งหนักเลยอะ ครับ